จะถามว่าถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้

แล้วเจอสถานการณ์แบบที่กำลังจะให้ดูคลิปนี้

เนี่ยเอาเมียมันออกไปดิ
ทำอะไรหนูหรอก เออเอาเมียมันออกไปไม่งั้นมันฟันลง
ถน่ะ เปิดไม่ออก อุ้ยอุ้ม ไม่ออก มัน มันถือมีดมาเลย มันจะเปิดออกปะ
ออกล็อกถ้าเราทำเร็วๆอะมันหมดไว้อะ แม่มันอาละวาดรถจนเนี่ยถือมีดมาอยู่เนี่ย

รถใหญ่เลยอะ

เหตุการณ์นี้ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้
เขาพยายามจะเปิดประตูรถตู้

คนที่นั่งอยู่ในรถก็โอ้โหร้องตกใจค่ะ

แล้วก็บอกว่ากลัวไงกลัวว่าผู้ชายคนนี้
เขาจะเปิดประตูรถมาได้แล้วมาทำร้ายคนที่อยู่ในรถ
ทีนี้บางช่วงบางตอนของคลิป เต็มๆเนี่ยนะคุณสืบสกุล อืม
มันมีช่วงที่ผู้หญิงคนที่อยู่ในรถตู้เนี่ย

ที่น่าจะเป็นภรรยาของผู้ชายคนนี้
บอกว่าลงไปหาสิสามีมาตามแบบนี้
เธอลงไปเถอะคนในรถตู้กลัว

ผู้หญิงคนที่น่าจะเป็นภรรยา
เขาบอกว่าฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบเอง

ยังไงฉันก็จะไม่ลงจากรถตู้เด็ดขาด
แล้วผู้ชายเสื้อฟ้าเขาก็ยังไม่ละความพยายามนะ
จนมีเนี่ยค่ะผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยนะ
เหมือนน่าจะเป็นญาติหรือเป็นคนรู้จักนี่แหละ
คอยปลอบใจมาคอยห้าม มากอดมาห้ามเนี่ยค่ะ
คือไม่ให้เขาแบบคุ้มคลั่งมากกว่านี้
แต่ทีนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
รีบขับรถหนีไปพอเห็นว่าตำรวจมาถึง
ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ทราบมาว่าผู้ชายเสื้อฟ้าขับรถตามหาภรรยา
แล้วภรรยานั่งอยู่ในรถตู้คันนี้
แต่ภรรยาไม่ยอมลงไปหา
ก็เลยโมโหก็เลยคุ้มคลั่งจะทุบกระจกจะฟันรถแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มันก็มีคำถามว่าทำไมอะ
คนขับรถตู้ไม่รีบขับออกไปจะจอดอยู่ทำไม
ทีนี้คุณผู้ชมพอคลิปนี้แชร์ออกไป
วิภาควิจารณ์เรื่องนี้เยอะก็มีคนเข้าไปตอบนะ
บอกว่าที่คนขับรถตู้เขาไม่ขับหนีไปเนี่ย

มาจอดเหมือนกับมาปาดขวางอยู่ข้างหน้า

ส่วนความคิดเห็นบางช่วง
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงคนที่บอกว่า
เธอเป็นเมียเขาลงไปหาเลยนะผัวเธอรออยู่ข้างล่าง

มีคนวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงคนนี้เยอะเลย
บอกว่าลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าเป็นตัวคุณบ้าง
แล้วสามีคุณมาเรียกแบบนี้ถือมีดมาด้วยแบบนี้
โมโหแบบนี้จะลงจากรถไหม
แต่มีคนก็วิภาควิจารณ์เหมือนกันบอก
ทำไมรถตู้ไม่ขับออกไปเลยหรือว่ายังไงดี
ถึงบอกไงว่ามีรถมาขวางอยู่รถของผู้ชายมาขวางอยู่

เรื่องของการพกอาวุธด้วยเนาะ